คุณผู้ชมไปที่บ้านหมอปลามือปราบสัมภเวษีที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อยู่ดีนะคะมียูทูบเบอร์คนนึงเขาก็สดผ่านช่องยูทูปของเขา
ไปที่บ้านหมอปลาแล้วก็พูดจาพาดพิงหมอปลาหลายอย่างมาก
รวมไปถึงพาดพิงภรรยาของหมอปลาด้วย
บอกว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นยูทูปเบอร์ที่เคยเกาะติดชีวิตลุงพลที่บ้านกกอก
แล้วคนเขาก็มีการแจ้งตำรวจไงคะสุดท้ายตำรวจมารวบตัว
แล้วปรากฏว่าในรถเขามีเหมือนปืนอัดลมมีอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
แต่ไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ มาถ่ายรูปกับหมอปลามึงปิดประตูทำไม ฮะ เป็นไร ไปเรียกหมอปลาคุยกูดิ จะเปิดไม่เปิด กูมากับลูกเนี่ยมันอะไรเปิดประตูดิล็อกทำไมกูมากับ
ลูกเนี่ย ฮะ กูบอกให้เปิด หมอปลาอยู่ไหน

แล้วมีการพูดจาแบบนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
ตามหาหมอปลาหมอปลาอยู่ไหนหมอปลาอยู่ไหน

ไปช่วยเด็กที่ถูกเจ้าอาวาสวัดล่วงละเมิดทางเพศที่จังหวัดสมุทรสงคราม

ตำรวจสภ.บ้านลาดก็เลยไประงับเหตุรวบตัวยูทูบเบอร์คนนี้ ตรวจค้นรถยนต์ปรากฏว่าในรถมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาดูค่ะ
มีมีดดาบ มีปืนอัดลม มีเบียร์นี่ค่ะเบียร์มีทั้งเป็นขวดและเป็นกระป๋องอะค่ะ ครับ
โอ้โห ก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านหมอปลา
คือหมอปลาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานที่มันเกิดเรื่อง
หมอปลาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
แล้วก็เห็นยูทูบเบอร์คนนี้กำลังสดผ่านช่องยูทูปตัวเอง
พาดพิงหมอปลาขับรถไปหน้าบ้านหมอปลา
ก็เลยแจ้งให้คนที่บ้านระวังตัวแล้วรีบแจ้งตำรวจ
พอมาถึงยูทูบเบอร์คนนี้ก็สงบสติอารมณ์แล้ว
แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่มาที่บ้านหมอปลา

พกมีดทำไมอะพกปืนอัดลมทำไมอะ
หมอปลาบอกว่าจำได้เลยนะยูทูบเบอร์คนนี้

ก็เลยสงสัยว่าที่มาสดผ่านช่องยูทูปของตัวเอง

สุดท้ายเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษหมอปลา

ก็ยังไงดีล่ะจะไม่เอาเรื่องมันก็จะกระไรอยู่หรือเปล่า
ทีนี้ค่ะตอนแรกเหมือนเขาก็จะขอโทษนะเนาะ
แต่พอไปโรงพักยูทูบเบอร์คนนี้เปลี่ยนอารมณ์เลยอะค่ะ
ทำตัวเป็นคนใหญ่คนโตรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่
หมอปลาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน

กะจะปล่อยไปช่างมันไม่เอาเรื่องเอาราว
หมอปลาบอกไม่ได้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

เราต้องจบกันที่ศาล และไม่ต้องพูดว่าเฮ้ยหมอปลาเห็น
แก่เด็ก เด็กไม่เกี่ยว แต่เขาเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือ
แม้กระทั่งตอนท้ายคลิปมีการเยี่ยวรถ
คือผมว่าเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือมันมันไม่ใช่
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับยูทูบเบอร์ที่บุกไปบ้านหมอปลาค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เจตนาจริงแค่อยากจะไปถ่ายรูปกับหมอปลาแค่นั้นเลย

แต่ที่มีการสดผ่านช่องยูทูปของเขาพาดพิงภรรยาหมอปลาเรื่องมีชู้เนี่ยนะ
ก็เพราะว่าฟังข่าวมาผิดก็เลยเข้าใจผิด
กราบขอโทษหมอปลาและภรรยาไปเรียบร้อยแล้ว
ที่ไปสดในช่องยูทูปของตัวเองที่บ้านหมอปลาเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้จะไปเอาใจลุงพลหรืออะไรนะ
ลุงพลไม่สามารถบังคับให้ทำอะไรได้หรอก
แล้วก็ตัวเองไม่ได้มีอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเป็นนักธุรกิจที่ดิน
หลังจากทำธุระที่จังหวัดประจวบคิริขันก็เลยจะไปเอากระเช้า
มอบให้กับตำรวจสพบ้านลาดขอบคุณที่ตำรวจทำงานดี
มีอยู่สามกระเช้าอะค่ะกระเช้าที่เหลือก็เดี๋ยวฝากตำรวจไปให้หมอปลาและภรรยาด้วย
ตำรวจสพบ้านลาดยังไม่ได้แจ้งข้อหานายภูริวัฒน์ยูทูบเบอร์คนนี้นะคะ
ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนแต่ก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ ขอถ่ายรูป